เห็นน้องโบน่ารักแบบนี้ทำให้นึกถึงสาวอีกคนนึง
ทุ่งสาวคนนี้น้องลำไยหายทองคำ
บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องลำไยเป็นคนที่งานเยอะมาก
งานพิธีกรเองงานการแสดงรวมถึงงานคอนเสิร์ตโอ้โห
เดือนนึงปีนึงน้องลำไยไม่เคยว่าง
แต่บอกเลยว่าโควิด สิบเก้า กลับมารอบนี้
น้องลำไยโอดครวนผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลย
โดนถึงขนาดที่ต้องกัดฟันทิ้งเงินสามล้านบาท
ที่ตั้งใจสร้างร้านอาหารอีสานไปแบบฟรีๆเลยค่ะ
น้องลำไยนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารมากเลย
ซึ่งพักหลังมาเนี่ยแฟนคลับก็จะเห็นได้จากการที่เธอชอบรีวิวของกินเนี่ยแหละ
ก็จะมาเปิดครัวเฉพาะกิจทำให้ดูกันสดแบบนี้เลย
ผลตอบรับนะบอกเลยบอกว่า
งานออนไลน์เนี่ยขายดีมากๆปังมากๆคุณผู้ชม

มันก็คุ้มค่าอยู่นะในช่วงที่มันไม่มีงานร้องเพลงมาแบบนี้ค่ะ
แล้วพอน้องเองเนี่ยมีความฝันอยากจะทำร้านอาหาร
น้องก็ยอมควักเงินเลยสามล้านบาทคุณเชอรี่
ไปเช่าที่ก่อร่างสร้างเป็นร้าน
ฝันเกือบจะเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้วแท้ๆ
มาเจอโควิดล็อตใหญ่เลยค่ะ
น้องบอกว่าพอทุกอย่างหยุดชะงักเนี่ย
คนออกมาทำงานนอกบ้านออกมาทำงานนอกบ้านก็ยาก

เธอก็เลยต้องกลับไปนั่งคิดทบทวนแล้วว่า

แต่ในที่สุดนะก็ต้องจำยอมทิ้งเงินลงทุนนั้นไป
เพราะว่าไม่อยากดันทุรังต่อ
เพราะว่ากลัวว่าจะดันทุรังไปมากกว่านี้

เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องลำไยกันหน่อยค่ะ
ในซอยมหาดไทย แล้วก็ทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วประมาณสามล้านกว่าบาทหนูกับแม่ก็เลยกับพี่ปุ้ยเลยมาปรึกษาว่าหยุดดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่รู้เลยว่า
ข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วค่าเช่าอีกก็เดือนละสามสี่หมื่น
ใช่ไหมคะเราโอ้โหแบกไม่ไหวแน่เลยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ตรงนั้นที่ลงทุนไปคือทิ้งทิ้งไปเลย ยอม

จริงเขาก่อร่างสร้างร้านขึ้นมาเนี่ย

ต่อจากนี้มันต้องมีค่าเช่าที่อีกเดือนละประมาณ

ถ้าจะสู้ต่อไปเนี่ยก็กลัวว่าตัวเองจะเจ็บหนักกว่าสามล้านที่เสียไปนะ